เมื่อวานคุณอริยาพาเราไปดูน้ำใสที่จังหวัดตรัง
ทะเลสวยหาดทรายขาวที่เกาะมุก
แล้วก็เดินทางไปหลายเกาะเลยนะ แต่คราวนี้นะฮะนอกจากทริปเกาะมุก ใช่ค่ะ
ที่เขาพาไปดำน้ำดูปากการังแล้วเขายังพาไปตกหมึกด้วย
แล้วดูสิหมึกสดจากทะเลตัวใหญ่แบบนี้ค่ะ
ตัวเบอร์เริ่มเลยนะฮะก็ได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศ
ในการที่ท่านจะไปทำประมงเองด้วยไปตกหมึกเองด้วย
นี่เป็นทริปพิเศษเลยยิ่งไปเจอหมึกตัวใหญ่แบบนี้
คุณตื่นเต้นไหมฮะ นี่ชาวบ้านเกาะมุกจังหวัดตรังนะครับ ตื่นเต้นสิ
หมึกตัวนี้ได้จากทะเลในหน้าน้ำของเกาะกระดานนะครับ
ที่จริงแล้วเขาก็มีการจัดทริปให้นักท่องเที่ยวไปจับหมึกเองนะครับ
แล้วก็ลงรอบนะแล้วนักท่องเที่ยวจับหมึกขึ้นมาจากรอบเอง
เป็นไฮไลท์ของทริปร่องเรือประมงทริปพิเศษนี้

ลงเรือประมงทั้งทีก็คงไม่ได้มีแค่หมึกอย่างเดียว
หากโชคดีท่านอาจจะได้ปลาติดมาด้วยอย่างที่เห็นนี้
คุณปลาสดปลางัวฮะ

โอ้โหเนื้ออร่อยมากเอาไปทำอาหารอร่อยจริง
เรายังไม่เคยกินนะปลางัวนะฮะ
และใครที่มาเที่ยวเกาะมุกที่จังหวัดตรังนะครับ
ถ้าอยากไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวประมงแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย

เพราะจริงแล้วคือเขาก็จัดเรื่องของการท่องเที่ยว
เป็นโปรแกรมเสริมอาชีพหลังเขาก็คือการประมงใช่ไหมฮะ

ก็คือเราไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยคุณ
ไม่ต้องเตรียมอะไรมากนะฮะเขาเตรียมให้หมดนะฮะ
ตื่นเช้าหน่อยแต่งตัวหน่อยอาบน้ำแต่งตัวนะฮะ
แล้วก็แปดโมงไปลงเรือกับชาวบ้าน
เรือก็ออกไปเรื่อยกลางทะเลแบบนี้สักประมาณหนึ่งชั่วโมง
ก็จะถึงเขตหน้าน้ำเกาะกระดาน
จุดที่ชาวบ้านได้วางรอบดักหมึกทิ้งไว้
นักท่องเที่ยวที่ล่องเรือไปด้วยกันนะฮะ
ก็จะได้เจอหมึกตัวใหญ่แล้วอาจจะเจอปลาตัวใหญ่ด้วยนะครับ
นักท่องเที่ยวบอกการเที่ยวแบบนี้คือสนุกตื่นเต้น
แล้วก็ได้ร่วมรุ้นไปกับชาวประมงด้วยนะฮะ
ว่าการยกรอบขึ้นมาแต่ละครั้ง
จะได้หมึกหรือได้ปลามากน้อยแค่ไหน
ชาวบ้านบอกว่าถ้าเป็นช่วงเดือนตุลาคมนะครับ

หมึกตัวโตประมาณยี่สิบตัวนะครับ
ส่วนหมึกที่ยกรอบขึ้นมาได้นั้นนะฮะ
ก็ขอซื้อเลย
นักท่องเที่ยวบอกพี่ทำสดให้กินหน่อยเดี๋ยวจ่ายตังค์
นี่ชาวบ้านเขาก็ทำหมึกซาชิมิให้กินกันบนเรือเลยคุณดูสิ

ใช่คืออันนี้คือเขากินสดเพราะว่าเขาจับมาจากทะเลเลยอย่างนี้
ใช่อันนี้เขาปลอดภัยของเขาไง
เพราะจับมาจากทะเลที่ปลอดภัยไง
แต่ว่าถ้าตอนนี้ใครซื้ออาหารทะเลมา

เออนะครับหรือว่าเอาเตาไปย่างบนเรือดีไหม
ค่ะ แต่ถ้ากินสดแบบนี้มันก็ได้รสชาติอีกแบบไง เออ ใช่
นะฮะแต่ก็ต้องดูนะว่าที่มาของอาหารทะเลตรงนี้
มันอยู่อย่างไรมันมาจากไหนนะฮะ

ตัวละประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ
แต่ถ้าเข้ามาซื้อตามตลาดอาหารทะเลทั่วไป

โอ้โหตัวแบบนี้ สี่ร้อยห้าร้อย บาทนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับซื้อบนเรือเนี่ย
เงินถึงชาวบ้านโดยตรง ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเลย

ทริปในการล่องเรือไปยกลอบหมึกแบบนี้นะฮะ
ใช้เวลาสักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง
ก็ออกตั้งแต่แปดโมงเช้าใช่ไหมเมื่อกี้ออกจากฝั่งใช่ไหม

ทีนี้บ่ายโมงก็กลับมาถึงที่เกาะมุก
จุดเริ่มต้นของการเดินทางนะครับ
จากนั้นช่วงบ่ายเราก็มีเวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นอีกนะครับ

นี่ที่เราขึ้นข้อมูลให้คุณผู้ชมได้เห็นอยู่หน้าจอแบบนี้เลย

โทรศัพท์แล้วก็ไลน์เข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านได้นะครับ

เพื่อความสนุกสนานแล้วก็เที่ยวอย่างปลอดภัยด้วยนะฮะ